อย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง เพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน

ศิลปินคือคุณวิรดาวงเทวันนะครับ

เมื่อกี้ประกาศไปเนี่ย อ๋อนี่ ดีใจ
นี่พี่ตาก็ตื่นเต้นมาก

เย็นนะคะ เดี๋ยวยังมีอีกหลายเพลงนะ
นะครับใช่ใจเย็นนิดนึง อันนี้หมื่นหนึ่ง

ไปรอหน้าหน้าหน้าสตูก่อน

ตานเราขายได้กี่บาท

แต่ว่าถังแตกอะหนูจะเป็นคนขาย หนูขาย

ก็เราอยู่ในการเทคนิคที่การร้องเรียกเขาอะพี่

แบบแค่เป็นลมเลย อ่า

ลูกค้าสมมุติเป็นงานอย่างนี้
ถังแตกมีจ้ามีหลายไส้นะคะ

อืม

เดี๋ยวเป๊กจะเสิร์ฟให้พี่ตาน
อีกหน่อยไปขายนะหลังจากแบบว่าออกรายการกันไปเสร็จนะ

ก

เดินผมเดิน แตก แตกค่ะแต
ค่ะแตกแตก แตก แตก เดี๋ยวอะไร อะไรอะไรแตกครับ
ขนมถังแตกอร่อย

อ้าวการขายของ
ปกติออมขายอะไรช่วยแม่ขายอะไร
ช่วยถ่ายทั้งถังแตกทั้งขนมจีนเลยค่ะ
ต้องตั้งร้านไกลกัน

ของนักสู้ชีวิตในรายการนี้คือเพลงที่หนึ่ง
มาถึงเพลงที่สองกันล่ะ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ

เดียวอินโทร เก่าหน่อย
นักร้องสวยเหลือเกินรู้จักไหมคะ

เยอะกว่าค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่น
ถ้าหยุด ไม่อยากจะเล่นต่อแล้วซึ่งเป็นสิทธิ์ของออม

แต่ถ้าจะสู้ต่อถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมา

ตัดสินใจให้ดีแต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อนว่าจะสู้หรือจะหยุด

ออมจะสู้หรือจะหยุดครับ

ออมครับใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่แล้วบอกว่ายากกว่าเพลงนี้ยังไม่ใช้เลย
เพลงนี้ก็ไม่ต้องใช้เก็บเอาไว้นะครับ
มาถึงเวลาที่เราจะได้ฟังเสียงเพราะของน้องออมแล้วนะครับ
เป็นกำลังใจให้ ร้องให้ชัด
อย่าหยุดก่อนจนกว่าดนตรีจะจบนะครับ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ พร้อมค่ะ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้า

ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา
ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา
ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ
แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก

วใจอ่อนไหว
ชายคนนี้ไม่ดีอะไร
เจอหน้ากันที่ไร
หัวใจสั่นรั
โอ้ใจเอ๋ยใจ
ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เพียงเขายิ้มอยู่
ก็เพลอตัว
รักเขาแล้วสิ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี
ดังเหล็กแข็งโดนไฟ นะสิ
ไม่ทันเอาค้อนทุบตีก็อ่อนไปเอง
ไม่ผิดหวังจริงนะครับแหมแล้วก็ได้ฟังเสียงของน้องออมนะครับ
ครบเครื่องทั้งลูกคอลูกเอื้อน

ดีไปหมดเลยตอนฟังอะแต่ทำไมตอนมาเห็นหน้าแล้วทำไมกังวลกังวล กังวลตรงไหนหรือเปล่า กลัวว่าจะร้องผิดอะค่ะกลัวว่าจะไม่ตรงเนื้อ ค่ะ กลัวจะไม่ตรงใช่ไหมคะ การร้องเพลงนี่แหละครับมันเป็นสิ่ง
ที่มันเป็นสิ่งเดียวเหมือนการเล่นดนตรีมีอยู่สองอย่าง
คือร้องเพลงกับเล่นดนตรีเนี่ยคนเล่นคนร้องก็มีความสุขคนได้ยินก็มีความสุขมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ
โลกใบนี้จริงแต่ว่าตอนนี้คนร้องยังไม่มีความ
ดูพี่สาวลูกสาวน้องตานให้ดีนะครับ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องออมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท
น้องออม ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต